ไปเที่ยวดูความน่ารักของน้องสุนัข

คือสุนัขบุคลิกของมันมันก็จะซุกซนอยู่แล้วใช่ไหม

เป็นลูกสุนัขวัยสองเดือนชื่อเขา
ติ๋มตายแน่หรือเปล่า ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เจ้าติ๋มเนี่ยสนมากเอาหัวไปมุดประตูกรงเหล็กสุดท้ายออกไม่ได้ค่ะร้อง
เอ็งหงิงแบบนี้จนต้องหาให้คนมาช่วย
ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยล่ะค่ะนี่เลย
โอ๊ยตายแล้วน่าสงสาร โอ้โหเข้าไปได้ไงเนี่ย
คือนางก็ ซนไง ไม่ใช่อันนี้คือตัด คอหมาหรือยังไงตัดเหล็กใช่ไหมยังไม่ใช่ตัดเหล็กดัดประตูเออ
โอ้ตกใจเลยเห็นไอ้

ที่ตัดเหล็กอันใหญ่ไปอยู่ตรงคอสุนัขแล้วตกใจ

แต่แบบเข้าไปได้ยังไงถูกไหม
ก็คือปากเขามันเล็กเขาก็มุดไปเรื่อย
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องใช้ครีมตัดเหล็กออกมา
เจ้าติ๋มเนี่ยเป็นลูกสุนัขพันธ์บางแก้วอายุสองเดือน
หลุดแล้ว หลุดแล้วขอบคุณมากครับ หลุดแล้ว

ก็เป็นความสุขสนของเจ้าติ๋มนี่แหละ

เออดูแล้วห้ามลอกเรียนแบบนะคะอย่างนี้เหรอ?
ก็เป็นว่าใครที่เป็นเจ้าของก็สอดส่องดูแล

เอาเป็นว่าประตูเหล็กที่มันดูแล้วสุ่มเสี่ยงกับการเอาหัวเข้าไปมุด

บางทีเนี่ยรั้วแบบกั้นต่ำมากเขายังมุดออกไปเล่นนอกบ้านได้เลย

ซุกสนนะแล้วผมเชื่อว่าจังหวะที่เจ้าเจ้าติ๋มเนี่ย
หัวเข้าไปติดน่าจะมีรถเข็นหมูปงหมูปิ้งวิ่งผ่าน

เรียบร้อยติด เออไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ติดหู